จนจำหน้าลูกเมียไม่ได้
เอามีดไล่จะฟันจะทำร้ายลูกกับเมียตัวเอง

กู้ภัยกับตำรวจก็มาแล้วก็จับกลุ่มเอาไว้ได้ครับ
คุณผู้ชมดูนะฮะกู้ภัยกับตำรวจกี่คนกับผู้ชายคนนี้หนึ่งคน
ชุลมุนวุ่นวายไม่ยอมให้จับเขายังคุ้มครั่งอยู่เลยนะฮะ
ตำรวจกู้ภัยไปช่วยจับกลุ่มตัวในสิทธิชัยอายุสี่สิบปีเขาคุ้มครั่งถือปืน
มขู่ทำร้ายภรรยากับลูกลูกสาววัยเพียงสิบเอ็ดขวบเท่านั้น
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายทุ่งใหญ่ตำบลกุระอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
จากการตรวจค้นในตัวเนี่ยไปเจอมีดปลายแหลม
อยู่ที่เอวด้านขวาด้วยก็ยึดเอาไว้นะครับเป็นของกลาง
แล้วก็ควบคุมตัวไปตรวจค้นในบ้านไปพบปืนเป็นปืนเถื่อน
ลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์นะภายในรังเพลิงมีกระสุนบรรจุอยู่เป็นลูกซองเบอร์เก้าหนึ่ง
นัดพร้อมทำงานได้ทันทีแล้วก็มีเอาไปแอบซุกใต้กระสอบปุ๋ย
วางซ้อนกันสองลูกติดกับที่นอนที่วางพิงเอาไว้กับกำแพงบ้าน
ภรรยาของนายสิทธิชัยเขาบอกว่าเขาตกใจมากเลยนะ
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเขานอนอยู่ในบ้านกับลูก
จู่สามีมีอาการประสาทหลอนคุ้มครั่งขึ้นมาแล้วก็เอามีดเอาปืนมาขู่
พาลูกวิ่งหนีออกไปแอบในสวนปามข้างบ้านแล้วก็โทรขอความช่วยเหลือจากกู้ภัย
และตำรวจให้มาจับกลุ่มสามีตัวเองครับ
ตำรวจได้คุมตัวในสิทธิชัยไปสอบสวนนะฮะแล้วก็ไปตรวจปัสสาวะ
ผลออกมาก็มีสารเสพติดในร่างกาย
ก็คาดว่าเสพยาจนหลอนแล้วครับแล้วก็ควบคุมตัวเองไม่ได้

นะฮะก็แจ้งข้อหาไปทั้งเรื่องของการเสพยา

การพกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ตัวเขาเองพอทุกอย่างสงบลงสติกลับมา